หนึ่งเดี๋ยวให้พี่เบิร์ตปุ้ยและคุณผู้ชมช่วยดู

ผู้หญิงคนนี้เธอไปทำงานอยู่เกาหลีใต้
เธอไปเห็นไอ้ตัวนี้ดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กอยู่
ไม่รู้ว่าตัวอะไรแต่บอกว่าถ้าอยู่เมืองไทยนะ
ขวดน้ำแดงคงจะไปตั้งเอาไว้แล้ว

เราไปเจอตัวอะไรมาก็ไม่รู้ค่ะทุกคน

แล้วก็ข้างในมันดิ้นได้ดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กไหม

เนี่ยมันอยู่ในน้ำอย่างเงี้ยมันเป็นก้อนขดขดขดขด

แล้วก็เขี่ยมันขึ้นมา พอเขี่ยมันขึ้นมาก็เป็นตัวปลา อ่าพี่เบิร์ตว่าตัวอะไร
ว่าตัวอะไร ถ้าพี่เดานะ
ไอ้ตัวที่เราเห็นมันขยับได้เนี่ย

แต่ไอ้ที่ห่อหุ้มมันอยู่

นั่นแหละมันแปลกใจตรงที่มันห่อหุ้มมัน

มันคือมันเหมือนเป็นพวงใสเป็นก้อนขดกัน

เธอก็เอาไม้เขียดูสงสัยว่ามันคืออะไร

มันมีข้างในอะไรบางอย่างเต้นดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กเหมือนปลาตัวเล็ก

ต่อมาครับมีคนไปเฉลย
น้ำ นะซึ่งมันจะวางไข่ช่วงนี้ถือเป็นสัตว์ที่หายากใกล้ อ่า
ศูนย์พันนะซึ่งไข่สลามันเดอร์ที่เธอเอาขึ้นมาเนี่ยนะฮะถ่ายคลิปแล้ว
เธอก็เอากลับมาลงน้ำเหมือนเดิมนะไม่ได้สร้างความเสียหาย
หรือว่าให้มันแตกออกมาหรอกแต่ว่าเธอแค่สงสัยว่าเอ๊ะแล้ว
ก้อนขดของมันแบบนี้มันไปขดอยู่กับอะไรเออข้างใน
มันคือไข่ก็จริงแต่ไอ้อย่างเงี้ยกลมขดเนี่ยมัน
คือแบบอาจจะเป็นแบบรังของมันนะเนอะนะฮะเอามาฝากให้
ดูกันนะครับมันก็หาชมยากเหมือนกันแหละ ครับแปลกดี